ความนิยมในกีฬาว่าวได้เงียบหายไปนานจนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ได้มีงานมหากรรมว่าวไทยณบริเวณท้องสนามหลวง
กีฬาว่าวก็กลับมาเป็นที่นิยมกันอีกครั้งหนึ่ง โดยกรุงเทพมหานครได้จัดงานนี้อีก
ในปีต่อต่อมาเช่นมีนิทัศกาลว่าวมีการแข่งขันว่าวจุลากับว่าวปากเป้า
และมีการร่วมประกวดว่าวภาพจากนานาประเทศให้ประชาชนได้ชม ต่อมานิทรรศการว่าวได้ผลัดเปลี่ยนย้ายไปจัดในจังหวัดต่างๆ
มีนักเล่นว่าวจากประเทศอื่นๆเข้าร่วมงานมากขึ้นและได้จัดเป็นนิทรรศการว่าวนานาชาติในเดือนมีนาคมของทุกปี